เพราะว่าเลื่อนการแข่งขันมาจากเมื่อ วานที่ฝนตกหนัก เมื่อวาน

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทาจิกิสถานเขาก็มาดี
เราก็สู้เต็มที่แล้วก็ตกรอบแรกไปครับ

ไทยชุดน้ำเงินชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้ม

เรามีโอกาสนะครับนาทีสิบสามจากวรากรทองใบ
เห็นแล้วใส่เลยครับแต่ว่าลูกนี้ข้ามคาน
แล้วก็กลายเป็นทาจิคิสถานครับ

ยิงบนเส้นสิบแปดหลาของทางพานซีเอฟ โอโซดเบคนะครับ
แล้วก็อนุชิตทวีศรีนะครับ
ปัดทิ้งแล้วบอลมันไม่หลุดอะ
สุดท้ายมันก็ผ่านเส้นประตูเข้าไป
ครึ่งแรกไทยก็เลยโดนนำก่อนนะคะ
แต่ว่านี่แหละเป็นประตูตามตีเสมอของไทยนะคะ
ในนาทีที่แปดสิบเอ็ดเป็นการเล่นฟรีคิกสั้นนะคะ

ก็เป็นประตูตามเสมอเหมือนเป็นการจุดประกายความหวังของนักเตะทีมชาติไทยขึ้นมานะ
ก็เสมอเราเราเข้ารอบนะครับ

เพราะว่าอีกคู่หนึ่งก็ต้องลุ้นผลของมาเลเซียกับทางญี่ปุ่นไปด้วย
แต่ว่าหลังจากนั้นอีกสามนาทีครับ

คือเสาแรกประตูก็ต้องไปอยู่แล้ว

เราไม่มีตัวคุมเสาสองแล้วก็เป็นลูกมงจ่อของทางไซลอฟอิสลอมครับ

มุมแทบไม่เหลือ คือตั้งศีรษะนี่บอลเฉียวเสาไปนิดเดียวก็เข้า

แล้วมีโอกาสเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับ

เป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของสมาธินะครับเรื่องของการพลาดจังหวะอะไรง่ายๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง เคี่ยวมากกว่านี้นะครับแล้วก็จะต้อง รักษาสมดุลของเกมไว้ให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสมาธิเราพลาดแค่เสี้ยววินาทีเราก็จะพลาดได้ทันทีนะครับ ต้องขอโทษนะครับ
ฟนบอลชาวไทยแล้วก็ ขอโทษแฟนบอลทุกๆคนนะครับที่อยู่ประเทศไทยนะเรา ผมเองแล้วก็น้องๆทำเต็มที่แล้วนะครับ
เราพยายามที่จะกลับมาให้ได้นะครับ ต่อจากนี้ไปเราเราเราเรามองที่เรา
แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็จะต้อง คีปทีมชุดนี้ไว้นะครับผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนในนี้ในอนาคตก็จะเป็นกำลังหลักใน ในชุดต่อๆไปได้ครับ สู้ต่อไปนะครับ ผมดูตลอดทั้งเกมอืม
พอโดนลงโทษแล้วบางทีเวลามันมีเหลือไม่พอที่เราจะคัม
กลับมาได้ ใช่ครับก็กลับมาสร้างทีมกันใหม่นะครับ
ก็บอกว่าสมาคมนั้นจะหาโทรเมนต์นะครับสร้างเด็กชุดนี้ต่อยอดไป
จนถึงสิบเก้าปียี่สิบสามปีถึงชุดใหญ่นะครับ
เพราะว่าก่อนอันนี้ที่จะไปโทรเมนต์นี้เนี่ยก็ไปที่สเปนมาก็ได้ประโยชน์เยอะนะครับ
แต่ว่าหลายชาติเขาก็เตรียมตัวดีเหมือนกันครับ
โดยญี่ปุ่นนะคะได้ประตูจากโชจิโทยามะนะคะนาทีที่ สามสิบแปด แล้วก็ลูกยิงไกลของฮิคารุนารุโอกะในครึ่งหลังนะคะ
สุดท้ายในกลุ่มนี้ค่ะ ญี่ปุ่นก็เข้ารอบ แปด ทีมเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะคะ ส่วนอันดับที่สองก็คือทาจิกิสถาน ที่ชนะไทยไป ครับ